ตอนนี้นะครับนักวิเคราะห์อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ

อาจารย์ครับนโยบายเศรษฐกิจของไทยเป็นมหาภาคเชื่อมกับต่างประเทศ
พอโลกการเมืองของสหรัฐเปลี่ยน โลกเศรษฐกิจก็เปลี่ยนตามไปด้วย

โดยการที่ว่าคุณทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ย
เราคงจะต้องเตรียมตัวรับความผันผวน
ที่จะเกิดขึ้นมาในอีกหลายเดือนข้างหน้า
หรือว่าไปถือเงินเย็นอย่างนี้นะคะอันนั้นจะเป็นผลกระทบในระยะสั้น
แต่ในระยะยาวผลกระทบของนโยบายของคุณทรัมป์
ถ้าเขาทำจริงน่าจะมีมากกว่านี้
เนื่องจากว่านโยบายของเขาเป็นนโยบายที่ทั้งเกี่ยวเนื่องกับการค้าขาย
แล้วก็ทั้งเกี่ยวเนื่องกับความมั่นคงแล้วก็เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายคนด้วย
อยากจะเล่าเรื่องแรกให้ฟังอย่างเช่นเรื่องการค้าขายนะคะ
อย่างคุณทรัมป์ที่ได้เคยบอกว่าถ้าได้เป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ย
จะเพิ่มกำแพงภาษีกับประเทศคู่ค้าใหญ่ๆ เช่นเม็กซิโกหรือว่าจีน
อันนี้เนี่ยในระยะยาวแน่นอนจะส่งผลกระทบถ้าเขาทำได้จริงนะคะ
กับการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน
ซึ่งในทางอ้อมแล้วก็จะส่งผลกระทบต่อการค้าของไทยกับจีนเช่นเดียวกัน
นะคะเพราะฉะนั้นผลกระทบอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งผลกระทบทางลบ
ที่เราอาจจะรู้สึกได้เกี่ยวกับการส่งออกของไทย
แต่ในทางกลับกันเนี่ย การที่สหรัฐเนี่ย ไม่นำเข้าจากจีน
ว่าตั้งกำแพงภาษีจากจีนสูงขึ้นก็อาจจะทำให้ผู้ผลิตบางราย
ย้ายฐานผลิตมาที่ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อย่างเช่นประเทศไทยนะคะเพื่อที่จะผลิตและส่งออกไปสหรัฐแทน
อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกโอกาสหนึ่งนะคะของ ผู้ผลิตในประเทศไทย
หรือผู้ผลิตที่จะย้ายเข้ามาในประเทศไทยเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเหรียญนี้ก็มีทั้งสองด้านนะคะในเรื่องของการค้านะคะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ทางคุณทรัมป์เนี่ยให้ความสำคัญมากก็คือเรื่องของคน
ก็คือเขาไม่อยากจะให้มีการนำคนที่เป็นคนต่างชาตินะคะ
มาทำงานในในประเทศใช่ไหมคะ
อันนี้เนี่ยทางทางตรงก็คงจะไม่มีมากกว่าสำหรับประเทศไทยนะคะ
แต่อีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องคนที่น่าจะจับตามอง
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะคะ
เนี่ยจะบอกว่าสหรัฐบอกประเทศไทยเนี่ยมีการค้ามนุษย์
เถอะนะคะแต่ว่า คุณทรัมป์เนี่ยนะคะเขาจะไม่เหมือนคุณโอบามาก็คือว่าเขาไม่ให้ความสำคัญเรื่องนี้เท่าไหร่
ก็อาจจะดีขึ้นได้นะคะในช่วงที่คุณทรัมป์เป็นประธานาธิบดี
อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะคะเพราะว่าเขาไม่ให้ความสำคัญอันนี้มากนะคะ
อันนี้ประเทศไทยก็มี โอกาสที่จะหายใจหายคอได้อีกทีนึง

ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาพูดโดยรวมเลยนะคะว่าเขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับ พวกเขตเสรีการค้า อืม
ซึ่งก็คือรวมอเมริกาเหนือนะคะแล้วก็เม็กซิโกด้วยเนี่ย
คือเขาก็จะ พยายามที่จะเจรจาใหม่
แต่อันนี้ต้องดูอีกทีว่าเขาทำได้จริงหรือเปล่า
ทำได้จริงเนี่ยก็ทำให้การค้าขายของสหรัฐ
เนี่ยนะก็คงจะต้องชะลอตัวลงอันนี้ก็ส่งผลกระทบต่อการ
ขยายตัวเศรษฐกิจสหรัฐเช่นเดียวกันค่ะ ครับอาจารย์ครับสุดท้ายอาจารย์พูด
มาตั้งแต่ตอนแรกแล้วแต่ว่าจะไม่ถามเพิ่มเติมไม่ได้เลย
ภาวะตอนนี้เริ่มเห็นการเลือดไหลในตลาดหุ้นตลาดทุนตลาด
เงินต่างๆเนี่ยเขย่าขวัญพอสมควรเหมือนกันนะครับ จะเกิด
ขึ้นแบบนี้นานไหมครับอาจารย์ สงสัยว่าจะเกิดขึ้นไปอีกสัก
พักหนึ่งเลยนะคะรวมถึงในปีหน้าด้วยเพราะว่ายังมี
ความไม่แน่นอนมากมายเกี่ยวกับนโยบายของคุณทรัมป์ว่าเขา
จะนำไปปฏิบัติจริงหรือเปล่านะคะแล้วถ้าเขาจะปฏิบัติแล้ว
เนี่ยสภาทั้งสภาล่างสภาบนเนี่ยนะคะจะมีการตอบโต้อย่าง
ไรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะอีกหนึ่งปีต่อไปเนี่ยจะ
มีความไม่แน่นอนค่อนข้างมากออกมาจากสหรัฐนะคะรวมถึงเรื่องว่า
แล้วเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไหมนะคะในเมื่อเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย
อาจจะมีแนวโน้มชะลอตัวลงด้วยเพราะฉะนั้นนักลงทุนทุกท่านนี่ต้อง
นะคะจับตาฟังข่าวนะคะแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เลยอะค่ะ อาจารย์มีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ สมมติว่าในวันนี้ผม
เนี่ยเป็นนักลงทุนด้วยอีกขาหนึ่งผมเป็นนักส่งออกด้วยทำ
การค้าการขายต่างประเทศโดยเฉพาะตลาดสหรัฐเนี่ยจะแนะนำ
เขายังไงดีครับอาจารย์นอกจากติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด
ครับอาจารย์ ค่ะ นอกจากติดตามข่าวสารใกล้ชิดแล้วเราก็คงจะต้อง
เตรียมตัวให้มีภูมิคุ้มกันนะคะ ก็คือว่าถ้าเราเป็นนักธุรกิจ
เนี่ยเราก็ต้องมีการประกันความเสี่ยงนะคะอย่างเช่นเอ่อเรื่องของเอ่อ
ค่าเงินนะคะซึ่งควรจะค่อนข้างผันผวนอยู่เลยละค่ะเพราะว่า
อย่างช่วงนี้เนี่ยแต่ว่าสหรัฐดูเหมือนจะอ่อนนะคะ
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเฟสมีการขึ้นดอกเบี้ยจริง
ดอลลาร์สหรัฐก็อาจจะแข็งขึ้นได้เพราะเงินจะไหลไปที่สหรัฐนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วมีข่าวอะไรออกมาเนี่ยเงินมันก็จะไหลไปไหลมา
ทำให้ค่าเงินก็ผันผวนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการประกันความเสี่ยง
แล้วก็ป้องกันตัวเองนะคะถ้าเราเป็นนักลงทุนในสินทรัพย์
เราก็คงไม่อยากจะแค่ลงทุนในหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องมีการกระจายความเสี่ยงด้วยอะค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้สอบถามอาจารย์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ

สวัสดีครับ ดรกิริดาภาวพิจิตรนะครับ
คุณผู้ชม ณ ขณะนี้สิ่งที่มองก็คือว่า สาม ขาหลักๆด้วยกันนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดแรงงานตลาดการค้า
รวมไปถึงเรื่องของนโยบายการลงทุนต่างๆของสหรัฐเนี่ย

เพราะว่านี่ที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ภาพรวมระยะสั้นเท่านั้น
นักลงทุนนักธุรกิจนั้นต้องศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้าน
แล้วก็ต้องประกันความเสี่ยงกระจายความเสี่ยงด้วย
เพราะว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่

และเชื่อว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกัน